เป็นมัธยมผู้หญิงสี่คน

ไปถึงลานจอดรถแต่ปรากฏว่ามันไม่ถึงลานจอดรถ
มันไปติดอยู่ตรงบันไดหนีไฟแล้วออกมาไม่ได้
บันไดหนีไฟนี่คือประตูเนี่ยถ้าอยู่นอกตัวอาคารเนี่ย
เราเข้าไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคนอยู่ภายในตัวอาคารเนี่ยใช่
ผลักออกมาได้ ผลักออกไปปุ๊บแล้วคิดว่าจะกลับเข้ามาไม่ได้แล้วนะ

เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือเอาดูภาพบางช่วงบางตอนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ฉายไฟฉายให้เพราะว่าตอนนั้นมันมืดแล้ว
กลางคืนแล้วรวมถึงตะโกนขึ้นไปอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ต้องพยายามทำอะไรไม่ต้องหนีไปไหนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวขึ้นไปช่วย
เจ้าหน้าที่รอปภเขาก็พยายามฉายไฟฉายขึ้นไปด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นการลดความเครียดที่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็ร้องตะโกนไปด้วยเนี่ยนะคะ
ติดอยู่ตรงนั้นตรงนั้นมันเป็นบันไดหนีไฟนะสูงเหมือนกัน

จากการสอบถามทั้งหมดสี่คนเป็นนักเรียนมัธยมโรงเรียนหนึ่งในตัวเมืองแพร่
ชวนกันมาดูหนังบนห้าง
พอหนังจบก็เดินออกมาทางประตูที่คิดว่าน่าจะเป็นประตูทางลัด
ออกไปที่ลานจอดรถได้รวดเร็วกว่าเดิม
หลังจากนั้นค่ะเปิดประตูออกไปเดินลงไปที่บันไดหนีไฟ
แล้วก็เดินลงมาเรื่อยนะมันเป็นบันไดวนไงเดินลงมาเรื่อยเดินลงมาเรื่อย
กะว่ามันจะต้องถึงลานจอดรถแน่นอน
แต่พอมาถึงจุดที่มันเป็นจุดสุดท้ายของบันไดหนีไฟ
กลับพบว่าตรงนั้นมันเป็นทางตันค่ะ
สิ่งที่เขาออกมาตันแล้วนะไปไหนไม่ได้แล้วนะ
ไม่มีทางลงไปข้างล่างอีก
ตอนนั้นคิดเอ๊ะงั้นก็เดินกลับเข้าไปทางเดิมสิ
แล้วก็เข้าไปในห้างแล้วก็ออกไปตามทางปกติ

อย่างที่คุณโรสลินบอกคนที่อยู่ข้างนอกกลับเข้าไปข้างในไม่ได้แล้วนะคะ
แล้วก็ทำให้ทุกคนติดค้างอยู่ตรงจุดนี้
หลังจากช่วยเหลือได้สำเร็จ ทั้งหมดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นพี่รอปภ.

แล้วก็เป็นกลุ่มของตำรวจที่เข้ามาช่วยเหลืออีกครั้ง
และทั้งสี่คนสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ถ้าจะลงมาเอารถข้างล่างก็จะเดินเข้าไปในห้างตามปกติ
หลังจากนั้นทุกคนกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
ค่ะปลอดภัยนะขวัญเอ้ยขวัญมาค่ะ